แต่ข้างนอกนี่สิคะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ครับ
ก่อนหน้านี้มายื่นประเด็นเรื่องของคุณพิทาถือหุ้นสื่อไอทีวีไปแล้ว
วันนี้ยื่นเพิ่มไม่ได้เพิ่มแค่เรื่องหุ้นสื่อนะคะ
ถึงขั้นว่ากรกตลองพิจารณาหน่อยสิ

เอ้านี่อยากให้ดูชุดก่อน
ก่อนที่จะดูเรื่องข้อมูลดูชุดเขาก่อน
สีสันสดใสมากเสื้อเป็นลายจิ๊กซอสีสันหลากสี
มีครบทุกสีพักเลยนะคะแต่กางเกงเป็นสีส้ม
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐค่ะ
วันนี้มายื่นเอกสารเพิ่มเติมกับกรกตนะคะ
เกี่ยวกับการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาให้นำไปประกอบการพิจารณา
ก็มีทั้งตารางชื่อของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัฐ
แล้วก็นายพิธาที่ถือหุ้นบริษัทไอทีวีตั้งแต่ปี สี่เก้า ถึงปี หกหก
มีสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นบมจไอทีวี
ปีสี่เก้าถึงหกหกบางส่วนด้วย
สำเนาวัตถุประสงค์ของบมจไอทีวี
ตารางรายได้รวมตั้งแต่ หกสี่ ถึง หกห้า
สำเนารายได้รวมตั้งแต่หกสี่ถึงหกห้าขาดปีห้าห้า
สำเนาพระราชบัญญัติบริษัทจำกัดมหาชนบางส่วน
เขาบอกว่าที่มาเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้ร้อง

และมองว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องจบที่สารรัฐธรรมนูลแน่

เรียกพยานหลักฐานเหล่านี้ไปประกอบการวินิจฉัยด้วย
และถ้ากรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอแล้ว
แต่ยังตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาไม่แล้วเสร็จ

ขอให้ร่วมกันเข้าชื่อตามกฎหมายเสนอเรื่องไปยังประธานสภา

ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอ้าวเขาเคยบอกว่านี่
ไม่ได้เป็นสอสอแต่ยังเป็นนายกได้ถูกไหม

ก็จะขอให้สวสองร้อยห้าสิบคน
ใช้สิทธิ์ยื่นร้องสอบคุณสมบัตินายกตามรัฐธรรมนูล
คือไปให้สุดทุกทาง

ประเด็นเรื่องคุณพิธาอันนี้ยื่นมาต่อเนื่อง
แต่ประเด็นใหม่สดร้อนที่ยื่นวันนี้
คืออยากให้ตรวจสอบแปดพักการเมือง

เป็นการยอมรับเงื่อนไขการทำกิจกรรมทางการเมือง
มันเข้าข่ายผิดพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมืองหรือเปล่า
ที่ห้ามพักการเมืองไม่ให้กระทำการ
ที่จะให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาครอบงำ
เพราะที่ผ่านมาธรรมเนียมปฏิบัติการตั้งรัฐบาลเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จับไม้จับมือแถลงข่าว
ไม่ได้มีเซ็นเอกสารอะไรเลยนี่
เขาบอกว่าคือเขาไม่รู้นะว่ามันผิดหรือถูกเขาฟันทงไม่ได้หรอก
เขาสงสัยเฉยก็เลยสงสัยเฉยก็เลยอยากจะยื่นเรื่องนี้
ให้กรกตผู้มีอำนาจช่วยพิจารณาหน่อยว่า
มันเข้าข่ายผิดพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมืองไหม
เพราะถ้าผิดมันต้องยุบทั้งแปดพัก
เขาขอยืนยันว่าเขามายื่นร้องหลักข้อเท็จจริง
ไม่ได้มีอภินิหารนิติสงครามอะไรที่หลายคนก็พูดกัน
ตลอดสิบกว่าปีเขาก็เคยร้อง
คนที่ถูกร้องมากที่สุดคือพลเอกประยุทธ์ซะด้วยซ้ำที่เขาเคยทำอะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เหรอ ผมอยู่บนข้อเท็จจริงและกฎหมายมาโดยตลอด
นะครับแล้วไม่มีอภินิหาร ไม่มีสงครามทางนิติอะไรก็แล้วแต่อย่างที่เขาพยายามจะสร้างไม่ใช่นะครับคำถาม
ต่อไปครับ การยื่นร้องเรียนวันนี้นะคะที่มีประเด็นที่บอกว่าอาจจะนำไปสู่ถึงขั้นการยุบพรรคก้าวไกลได้ อันนี้คุณเรืองไกรมองประเด็นไหนบ้างคะ เอาเอาไม่ไม่ไม่ใช่ก้าวไกลยุบแปดพรรคเลยฮะ แปดพรรคครับเพราะต่างฝ่ายต่างยอมรับเงื่อนไข
ซึ่งไม่ใช่สมาชิกพักซึ่งกันและกัน
เรื่องนี้ผมคิดถึงการเรียนคณิตศาสตร์
ให้สองถึงแปด มาครอบงำ
ให้หนึ่งให้สามถึงแปดมาครอบงำ

พี่อุ๋ยลองเราลองสมมุติกันเล่นไหม
ถ้าเกิดสมมุติสมมุติว่าสมมุติว่า
กกตพิจารณาแล้วแปดพักนี้โดนยุบ

คือถ้ากรณีการยุบพักนะ

ทำให้สอสอเขาพ้นความเป็นสอสอไปด้วย

ภายใน สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันนี่แหละ
คือการยุบพักไม่ได้หมายความว่าสอสอเนี่ย
จะหมดสิทธิ์การเป็นสอสอนะ
แล้วรัฐบาลชุดนี้จะมีฝ่ายค้านไหมอะถ้าสมมุติว่าแปดพรรคโดนยุบ

ซึ่งมันเป็นเรื่องอนาคตซึ่งมันคาดเดายาก
ก็เหมือนตอนอนาคตใหม่ถูกยุบไทยรักไทยถูกยุบ
เขาก็ย้ายพักกัน จะไปอยู่พักไหนแค่นั้นเอง

คือตอนนี้ถ้าถ้าเป็นเรื่องการยื่นเรื่องในขณะนี้นะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาไปยื่น ตอนร้านเชมิลินใช่ไหม

บอกเอามีคุณธนทรคุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกา

อะไรอยู่ที่ร้านอาหารตรงนั้นไปยุ่งเกี่ยวบุคคลภายนอกเข้ามา

ทุกพักเนี่ยอีกเจ็ดพักไปเซ็นตามก้าวไกลเนี่ย
เท่ากับแปดพักนี้ไปครอบงำกัน
คือเหมือนกับว่าสองถึงแปดยอมให้หนึ่งครอบงำ

ส่วนเรื่องหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยอืม
คุณเรืองไกรก็ไปยื่นร้องเอาไว้

มีมุมมองเรื่องการต่อสู้คดีหุ้นสื่อนะครับ
โดยมีผู้หยิบยกคดีที่สารมีคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละ

เรื่องการถือหุ้นที่มีจำนวนน้อยไม่สามารถครอบงำสื่อได้
แล้วก็มีหลักฐานว่าบริษัท ไม่ได้ดำเนินการสื่อแล้วเนี่ย

ถ้าจะสู้เนี่ยนี่ฮะบุคคลคนนี้บอก
เชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัฐชนะล้านเปอร์เซ็นต์
นี่คุณนพลเดชมณีลังกานะครับ
และสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎร
คุณนพลเดชบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าขอพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งยอมรับไม่ได้ที่มีกลุ่มคนมาอ้างข้อกฎหมายมาล้มการเลือกตั้ง
จึงศึกษาข้อกฎหมายและการวินิจฉัยของสารดีกาก่อนหน้านี้
แล้วก็พบว่า นายพิธามีแนวทางการต่อสู้ได้ และขอฟันธงด้วยว่าจะชนะล้านเปอร์เซ็นต์
โดยมีคำพิพากษาที่มีการชนะคดีลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะวินิจฉัยว่าหนึ่งการถือหุ้นไม่มากพอที่อาจทำให้สื่อช่วยเหลือประชาสัมพันธ์เลือกตั้งได้
มีหลักฐานว่าบริษัทไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อแล้วอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิด
พร้อมกับหยิบยกคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีคำพิพากษาว่า ว่าที่ผู้ที่ผู้สมัครสสถือหุ้นสื่อ มีจำนวนหุ้นเล็กน้อยสองร้อยหุ้น
ไม่มีอำนาจในการครอบงำให้บริษัทเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ต่อตัวเองและพรรคการเมืองได้
อีกคำพิพากษาหนึ่งคือสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้สมัครสอสอถือหุ้น ห้าหมื่น บาท
ในบริษัทที่ไปปิดแล้วไม่ได้ประกอบกิจการ แต่ยังคงต้อง คงรูปบริษัทเอาไว้
เพื่อสู้เรื่องกฎหมายหรือดำเนินคดีอื่นๆแต่ยังมีการเคลื่อนไหวเป็นกระบวนการเพื่อ

ฟันธงเลยนะฮะชนะล้านเปอร์เซ็นต์ ชนะล้านเปอร์เซ็นต์มีคนที่ถือหุ้นอื่นๆนะครับ
ที่ มีการจดทะเบียนเป็นการถือหุ้นสื่อชัดๆเลยนะครับแต่ชนะ โดยคำพิพากษา
เหล่านั้นเนี่ยยึดถือหลักตามธรรมชาติ หมายความว่า คำพิพากษา ชี้แจงตามหลักข้อกฎหมายว่า
ผู้ถือหุ้นสื่อเนี่ยคือเจตนาเนี่ยเขาไม่ได้ครอบสื่อได้หุ้นมันเพียงเล็กน้อย
หุ้นเพียงเล็กน้อยเนี่ยคุณจะไปโหวตอะไร ส่วนหุ้นถัดมาเนี่ยซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นกระบวนการ
เพื่อที่จะทำให้บริษัทเนี่ยคงสถานะทางด้านบัญชีเฉย ครับถ้าเขาไม่ได้ไปออกรายการนั่นนู่นนี่ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วครับ
คำพิพากษาล่าสุดเนี่ยชัดเจนคุณไม่ได้ขอ ลายเส้นจากกสทช กสทชฟันธงว่าผมไม่ต่อลายเส้นให้ชนะเลย

อะเดี๋ยวไปดูประชาธิปัตย์หน่อยไหม ใช่ค่ะเพราะเห็นเขาบอกว่าอุ้ยตอนนี้มีแคนดิเดตเป็นหัวหน้าพรรคกันเยอะเลยนะคะ
ที่ประชุมรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เขาก็รอบอกว่าเดี๋ยวให้กกตประกาศรับรองสสก่อน
เดี๋ยวเขาจะเคาะแล้วว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยจะมีการเลือกกันวันไหนหลังจากที่คุณจุรินทร์เนี่ยเขาประกาศลาออกไปตามที่เขาให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าเขาได้สสน้อยกว่าที่เคยได้นะคะ
ประชุมครั้งนี้เนี่ยเขามีการกำหนดขั้นตอนในการเลือกหัวหน้าพักแล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่
งดเว้นข้อบังคับไม่ต้องหยั่งเสียงเหมือนรอบที่แล้ว เพราะมีกลไกประจำจังหวัดและสาขาพรรคครบหมดทุกภาคนะคะ
องค์ประชุมสำคัญที่สุดก็คือสสที่ผ่านการเลือกตั้งครั้งล่าสุด ยี่สิบสี่ คน นั่นคือองค์ประชุมหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นกรรมการบริหารชุดรักษาการ

ก็น่าจะมีการเลือกหัวหน้าพักและกรรมการ
บริหารพักชุดใหม่ของประชาธิปัตย์ได้ภายใน สิบสาม กรกฎาคมนี่แหละ
แต่ถ้ากรกตรับรองสอสอใหม่ได้เร็วก็จะจัดประชุมใหญ่ได้เร็วขึ้นเหมือนกัน
ส่วนการงดเว้นไม่ใช้การหยั่งเสียงเนี่ยก็เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง
ไม่งั้นเนี่ยในอดีตแข่งกันจบก็ถือว่าจบแต่ตอนนี้มันมีกลไกแต่ละจังหวัดเพียงพอแล้ว
ก็ย้ำว่าทุกคนเห็นความสำคัญของสมาชิกพัก
ในวันที่จะเลือกทั้งหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
คนที่เสนอตัวหัวหน้าพักทุกคนต้องแสดงวิสัยทัศน์ให้สมาชิกรับทราบ
ด้วยว่าจะพาพักไปในทิศทางไหนนะคะ
สำหรับรายชื่อผู้ที่จะได้รับการเสนอเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก่อนหน้านี้มีหลายชื่อเลยนะ

มีนายเดชอิตขาวทองรองหัวหน้าพักที่ดูแลทางภาคใต้
ที่ได้รับแรงสนับสนุนจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
แล้วก็มีว่าที่สอสออยู่ในมือสิบเจ็ดคน
อีกชื่อนึงเป็นเสียงเรียกร้องหนาหูเหลือเกินว่าอยากให้กลับมา
คุณอภิษฎเวชชาชีวะนะคะอยากให้กลับมากู้สถานการณ์
แต่เท่าที่ดูสอสอเสียงฝั่งที่อยู่ข้างคุณอภิษฎเนี่ย
ดูจากจำนวนที่เราทำให้ดูกราฟิกหน้าจอนี้ก็ได้ไม่ต้องนับหรอก
ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่าจำนวนเนี่ยยังน้อยอยู่กว่าประมาณหนึ่งหลายช่วงตัว
ก็เดี๋ยวต้องรอดูวันที่เขามีการประชุมและแสดงวิสัยทัศน์กันนะคะ

ส่วนบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้มาทำงานที่ธรรมเนียบนะฮะยังเป็นรองนายกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ในรัฐบาลรักษาการณขณะนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วฮะ
นี่นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยพลังประชารัฐตอนนี้ยังไง
เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเนี่ยถ้าเกิดจะมีการแบบต้องจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่
ถ้าเขาโหวตนายกกันไม่ผ่าน บิ๊กป้อมว่าอย่างไรเอาลองฟังนะ
เรื่องของเตรียมที่จะเป็นรัฐบาลในสมัยหน้าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลเลือกนายกได้

วออกมาโพสต์กันเยอะมากนะคะ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
เมื่อวานนี้ทวิตเตอร์ไทยรักษาเขาโพสต์ภาพนี้ค่ะเชิญชวนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถ้าจำได้ย้อน
โปรไฟล์เป็นโลโก้เซฟหนึ่งหนึ่งสองคุณแหม่มจินตราสุขภั
ของคุณเกลือกิติเชี่ยววงกุลที่พูดถึงสถาบันแล้ว

ปรบมือรัวแวดวงการเมืองสว.

ค่ะสี่วันก่อนโพสต์ข้อความหมดเวลาสู้ไปหลอกไปแล้ว

นายบุญยอดสุขถิ่นไทยสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติก็เหมือนกัน

คลิปของคุณเกลือที่พูดถึงสถาบันด้วย

กิจเลิศสิริวัฒนาผู้สมัครสอสอเชียงใหม่
รวมไทยสร้างชาติก็ทวิตข้อความ

นักวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์
ศักดิ์วรวิทย์คณะสถิติประยุกต์

ตอนนี้ก็เริ่มมีการที่จะดัน
แล้วก็จะมีการทำสติ๊กเกอร์
ในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ

นั่นเท่ากับว่าคือฝั่งที่เขามองอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่า

ยังคงจะแตะต้องมาตรานี้อยู่